ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของศิลปินที่มีการทำเป็นภาพกราฟิตี้
เรื่องของเสือดำ เรามีการรายงานนำเสนอไปว่ามีศิลปินไปวาดภาพ ครับ
แล้วก็ภาพหายไป บนกำแพงที่เขาเรียกว่ากราฟิตี้ ใช่
ศิลปินเองก็บอกว่าโอ้โหไม่ได้ไปลบเองหรืออะไรสร้างกระแสนะ
คือทำเสร็จวาดเสร็จก็กลับไปเพื่อจะสะท้อนให้เห็นถึงก็เรียกร้องเรื่องของคดีเสือดำ
ดำต้องไม่ตายฟรีแต่มันก็หายไปแล้วมีคนมาลบหายไปแล้ว
ทีนี้ยิ่งลบยิ่งมีศิลปินบอกไม่ห่วงยิ่งลบยิ่งมา
คนอื่นอื่นก็มีก็มาตามกัน ที่ถูกลบคือภาพนี้ที่ว่าเป็นเสือดำแล้วมีลำโพงเหมือนกับปิดเสียง
ใช่ คือมันเสียงไม่ดังอะใช่ไหมการเรียกร้องครั้งนี้ทำไม
เสียงเรียกร้องจากประชาชนมันถูกปิดหรือยัง ไง ตัว ศิลปินเขาก็ยืนยันผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า
เนี่ยภาพเนี้ยผมทำเอง ครับ แต่ผมไม่ได้ไปลบเองนะศิลปินที่ไหนจะแบบโอ้โห
อุตส่าห์วาดอุตส่าห์ทำตั้งนานแล้วมาลบทิ้งก็อยู่ดีก็มีเจ้าหน้าที่มาลบผมไม่ได้สร้างกระแสอะไร
คือไม่รู้ใครรบนะแต่ว่าเขาถ่ายภาพคืนที่ถูกลบนะว่ามีรถคันหนึ่งมาจอดเฝ้าเลยด้วยนะ
รูปเสือดำข้างกำแพงซอยสุขุมวิทห้าสิบ
จุดเดียวกันกับภาพเมื่อกี้ที่โดนลบไป
นี่จุดเดียวกันเลย
ก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ
ถามว่าเนี่ยเสือดำเนี่ยต้องไม่ตายฟรีนะ
ถามสังคมว่ากฎหมายจะเอาผิดคนฆ่าเสือดำได้หรือเปล่า
น้องอินดี้บอกว่าติดตามข่าวเสือดำต่อเนื่องค่ะ
ก็หลายครั้งนะที่เสียงเล็กในสังคมเหมือนกับถูกปิดกั้น
แม้แต่ออกมาเพ้นภาพเพื่อสะท้อนปัญหาแต่กลับถูกลบไปซะงั้น
น้องอินดี้บอกว่ายิ่งลบเท่าไหร่เดี๋ยวก็ยิ่งมีคนมาเพ้นภาพมากขึ้นเท่านั้นค่ะ อืม ยิ่งปิดกั้นมันก็ยิ่งออกมาครับเหมือน นั่นแหละครับก็
ยิ่งยิ่งห้ามก็ยิ่งทำครับ มันห้ามไม่ได้ครับ ต้องสนับสนุนนะครับในก็ต้องทำในในที่ที่ที่เขาอนุญาตด้วยครับ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง
ที่ศิลปินจะสื่อออกมาก็ขอความสนับสนุนด้วยครับ
ขอพื้นที่ขอของถ้ามีงบประมาณก็ดีครับ
ก็จัดอีเวนต์ให้แบบว่ามีพื้นที่ให้ได้ทำบ้างครับขอบคุณครับ
ทีนี้ไปดูในโลกโซเชียลนะคะก็มีศิลปินโพสต์ภาพ
แล้วก็มีการนำเสนอแนวคิดของตัวเองหลากหลาย
มีคนใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ภาพโครงกระดูกเสือดำ
คู่กับผู้ชายรูปร่างท้วม
ที่ปิดตาด้วยเครื่องหมายในเครื่องแบบของข้าราชการหน่วยงานหนึ่ง
แล้วก็มีข้อความบอกว่ามาตรฐานการปกป้อง อืม
แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าภาพนี้อยู่ตรงจุดไหนยังไงนะคะ
แล้วก็มีศิลปินกราฟิตี้ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็โพสต์เฟซบุ๊กโชว์ผลงานแม่เสือดำร่ำร้องไห้
ภาพนี้ก็มีออกมาเรื่อยอย่างต่อเนื่อง
เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในสังคม
มีภาพของผู้ชายคนนึงด้วย

ด้วยสีสันที่คล้ายอะไรก็ไม่รู้
นะฮะ อันนี้ก็เป็นที่นครศรีธรรมราช
คือกำแพงเหล่านี้เป็นกำแพงที่เขาอนุญาตให้
บรรดาผู้ที่ชื่นชอบศิลปะด้านนี้เนี่ย
มาพ่นนะฮะมาแสดงผลงานไว้ได้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะมันไม่ใช่ที่สาธารณะ